คุณผู้ชมคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่นครราชศรีมาค่ะ
บอกว่าน้ำท่วมขังเป็นเดือนแล้ว นาข้าวเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมนะคะแต่ยังมีบาง ครับ

ที่นี่โนนแดงค่ะก็เปิดเผยภาพเนี่ยแหละค่ะเป็นวิถีชีวิตของเกษตรกรชาวนาอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาเราก็เลยไปคุยกับชาวนาที่อยู่ในคลิปเลยนะคะ ที่นั่งกะละมังไปเกี่ยวข้าวอะค่ะนายจันยาพรมลานก็เล่าให้ฟังว่าที่นาตรงเนี้ยน้ำท่วมขังต้นข้าวบางส่วนคือจมครับ
น้ำไปเลยแล้วเน่าไปเลยนะคะแต่ยังเหลือข้าวบางส่วนที่พอจะไปเก็บเกี่ยวได้อะวันนี้ก็เลยตัดสินใจเอากะละมังไปเลยลอยน้ำแล้วไปเกี่ยวข้าวที่มันยังเหลือที่รอดจากน้ำท่วมก็เก็บไว้ใช้เมล็ดพันธุ์สำหรับนาข้าวในปีหน้าคือปีนี้เนี่ย
ราชสีมาน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรเยอะมาก ชาวนาก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตตามที่คาดการไว้อะนะคะทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวเหลือน้อย ไม่พอกับความต้องการ ก็เลยต้องพึ่งพาตัวเอง อะค่ะ เก็บเท่า ที่เก็บ ได้ แม้จะน้ำท่วมก็ต้องพยายามไปเก็บเกี่ยวให้ได้ ส่วนที่มัน ยังเก็บเกี่ยวิธีเกี่ยวข้าว เบิ่งวิธีเกี่ยวข้าว เขา อืม ครับเขาเกี่ยวข้าวกันแบบนี้แหละทุกคนวได้ก็ต้องพยายามกันแบบนี้ ก็เลยต้องหลากหลายวิธีนะคะ นี่ค่ะ ก็เหมือนกับชาวนาก็พยายามจะสร้างรอยยิ้มให้ตัวเองด้วยแหละก็เลย อืม ก็
คือถามว่าเดินลุยได้ไหมก็เดินลุยได้นั่นแหละแต่ ก็หาอะไรให้มันคลายเครียดบ้างเล็กๆน้อย ๆเมล็ดพันธุ์ที่ได้ตรงนี้ก็เอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์เอาไว้ ฤดูกาลต่อไปอะฮะ ไม่งั้นต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ใหม่ คือความจริงพอเห็นตรงนี้เนี่ยต้องฝากทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเลยนะฮะ คือต้องคงจะต้องเตรียมเมล็ดพัอืม ใช่ค่ะ สำหรับปีหน้า อืม ค่ะ อืม นธุ์ข้าวไว้ให้กับชาว
นาหลาย ๆ พื้นที่ ใช่ค่ะสำหรับพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมคือคุณผู้ชมที่อยู่หลายพื้นที่ส่งข้อความมาตลอดเลยว่าพื้นที่ของฉันเนี่ยพื้นที่ของผมเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่เลย เพราะว่าตรงนี้มันขาดทุนอยู่แล้ว
เขาเก็บเกี่ยวไม่ได้เลยไปขายไม่ได้เลย แต่ถ้าถึงเวลาต้องปลูกข้าวกันใหม่เนี่ยหว่านกันใหม่เนี่ย ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์อีก มันไม่มีแล้วไงเพราะว่าปีนี้มันขายข้าวไม่ได้อะใช่ไหมฮะมันก็ไม่มีเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ เนี่ยเขาต้องมาเก็บเท่าที่เหลือเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ย ค่ะ ค่ะ